เอเย่นเนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นตัวกลางในการ

ก็คือคุณเนวินชิดชอบได้พูดเอาไว้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้
น่าสนใจอยู่เหมือนกันเรื่องของการเรียกผู้เล่นมาติดทีมชาติ
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่ามันจะมีแบบนี้ไหม
เรื่องของเอเย่นที่มีมามีส่วนในการที่จะ
ให้โค้ชดึงนักเตะมาติดทีมชาติเพื่อเพิ่มค่าตัว
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตจากคุณเนวินแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้น ก็ต้องหาคำตอบนะครับจากคนที่อยู่ในวงการนี้
แล้วก็ได้คนที่พร้อมจะพูดเรื่องนี้นะครับ
แต่เราไปดูคลิปต้นคั่วนี้กันก่อนที่เป็นที่มานะครับ
ของการพูดถึงเรื่องของเอเย่นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกนักเตะมาติดทีมชาติ

แล้วสิ่งที่ผมไม่สบายใจอย่างยิ่งอีกก็คือว่า
ผมกังวลว่า ข้อมูลที่ผมได้มาข่าวที่ผมได้มามันจะไม่ใช่เรื่องจริง
ภาวนาไม่ให้มันจริง เพราะมันมีคนทำมาหากินกับการเรียกตัวผู้เล่นทีมชาติไทย

วันนี้เพราะหลีกไทยมันเป็นหลีกอาชีพเต็มตัว
นักฟุตบอลไทยมีเอเย่นหมดละ
วันนี้ผมดูมาเป็นปี
ผมคิดว่าการเรียกผู้เล่นทีมชาติไทยกว่าครึ่ง
ไม่ได้เรียกตาม performance ไม่ได้เรียกตามฟอร์มปัจจุบัน
แต่เรียกด้วยเจตนาอื่น
อาจจะมีคนมาบอกผมว่าเรียกเพราะว่ามีเอเย่นไปล็อบบี้คนที่มีอำนาจในการเรียก

คลิปนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเราสองคนพูดอีกนะครับ
การตั้งข้อสังเกตของคุณเนวินใช้คำว่าภาวนาขอให้มันไม่มี
พอพูดออกมาแบบนี้นะครับคนในวงการฟุตบอลก็ต้องมีความเห็นเหมือนกัน
ว่าเอเย่นนักฟุตบอลมีโอกาสในการผลักดันนักเตะของตัวเอง
ติดทีมชาติเพื่อจะสร้างโปรไฟล์ในการที่จะมีโอกาสอัพค่าตัวได้จริงไหม ครับ
แล้วโค้ชที่โดนกระแสอย่างหนักก็คือโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
ซึ่งโค้ดโย่งเองก็ออกมาปฏิเสธข่าวดังกล่าวว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือผู้สื่อข่าวก็ถามมิรวรรณรายวัช
ในการประชุมทีมชาติในวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
รายวัชก็พูดผ่านล่ามบอกว่าอยากให้ได้ยินเรื่องแบบนี้อีก
ไม่พอใจเลยนะครับเท่าที่เท่าที่ผู้สื่อข่าวบอกนะบอกว่า
มาเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา
ยืนยันเลยว่าไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในทีมชาติยุคที่เขาคุมทีมอยู่
ก็หวังว่าหลังจากนี้จะไม่ได้ยินเรื่องแบบนี้อีกครับ